อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะมีเรื่องที่น่าผงะแล้วก็ตกอกตกใจ
เพราะว่าเทศบาลภูเก็ตเนี่ยคือเขาได้รับแจ้งบอกช่วยมาดูงูเหลือมหน่อย
มันมีงูอยู่ในท่อระบายน้ำนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ
แต่ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่เห็น ไม่เจองูนะคะ ค่ะเนี่ย เบลอแล้วยังรู้เลยว่าอะไร
เป็นศพเด็ก เป็นศพเด็กทารกนะคะเพศหญิง เออคว่ำหน้าอยู่
ตำรวจสพเชิงทะเลกับทีมกู้ภัยค่ะคุณนัทพงศ์
ไปที่สวนหย่อมที่สวนน้ำแห่งหนึ่งแถวถนนศรีสุนทรที่ตำบลเชิงทะเลที่ภูเก็ต
เขาเจอสิ่งนี้นะคะคือตอนแรกเนี่ยคือเทศบาลจะมาตรวจดูว่ามีงูเหลือมในท่อระบายน้ำตรงนี้หรือเปล่า
เพราะมีคนแจ้งมาพอเข้ามาถึงเปิดฝาท่อตะแกรงส่องไปส่องมาไม่เจองู
แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าก็คือเจอศพทารกเพศหญิงถูกทิ้งไว้ในท่อระบายน้ำแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องนำร่างขึ้นมานะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
ตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าสภาพศพเนี่ยยังสมบูรณ์นะคือตัวยังนิ่มอยู่นะคะ
ขั้นตอนต่อไปก็ต้องหาหลักฐานว่าใครเป็นคนเอาศพเด็กมาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ
แล้วใครเป็นแม่ของเด็กทารกคนนี้นะคะ
ซึ่งก็ต้องรอในการตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจสอบนะคะ
ส่วนการที่เด็กคนนี้จะคลอดออกมาหรือแท้งตั้งแต่อยู่ในท้องแม่
เขาบอกยังบอกไม่ได้ก็ต้องรอตรวจพิสูจน์ก่อนนะคะ
ถึงจะรู้แน่ชัดนะคะว่าเด็กเสียชีวิตข้างนอก
หรือเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ค่ะ